ฟลอร์บันเทิงไทยรัฐอีกแล้วจ้า

และแน่นอนว่าวันนี้เรามีนัดกันกับโอปป้าหมอลำ
ลำเพิดวงศกรมาในบทเพลง
หอมแก้ม

เฮ้
คนอิหยังสร้างเป็น
ตาฮักแต่สังเธอน้อลา เพียงแค่ได้สบตา
ก็ทำเอาซะใจสั่น มันเริ่ม

การของขาดมานานโอ้ ควบคุมบ่ได้
แล้วห้ามใจบ่ทันแล้ว
อยากได้เจ้ามาเฮ็ดแนว
แท้นอ ขอหอมแก้มเจ้าแน่ได้บ่ ถือว่าอายขอ
แค่ครั้งหนึ่งก็ยังดี อย่าทำเป็นห่วงแก้มไม่ช้ำหรอกนะคน
ขออีกสองที เอียงแก้มแน่เด้อคนดีพี่จะหอม
หอมครั้งที่หนึ่งเพราะคิดฮอดหลายหอมครั้งที่สองเพราะว่าฮักหลาย
หอมครั้งที่สามเพราะว่าใจอ้ายมีแต่เจ้าฮู้บ่หอมครั้งที่หนึ่งเพราะคิดฮอดหลายหอมครั้งที่สองเพราะว่าฮักหลายหอมครั้งที่สามเพราะว่าใจอ้ายมีแต่เจ้าฮู้บ่
เจ้าแน่ได้บ่ ถือว่าอ้ายขอแค่ครั้งหนึ่งก็ยังดี
อย่าทำเป็นห่วงแกไม่ฉันหรอกนะคนดี
ขออีกสองที เอียงแก้มแน่เด้อคนดีพี่จะหอม

แค่ครั้งหนึ่งก็ยังดี

แก้มไม่ชอบนะคนดี
ขออีกสองที
เอียงแก้มแน่เด้อคนดี
พี่จะหอมหอม
ครั้งที่หนึ่งเพราะคิดฮอดหลาย
หอมครั้งที่สองเพราะว่าฮักหลาย
หอมครั้งที่สามเพราะว่าใจอ้ายมีแต่เจ้า
อย่าทำเป็นหู
แก้มไม่ช้ำหรอกนะคนดี
ขออีกสองที
เอียงแก้มแน่เด้อคนดี
พี่จะหอ
ตายแล้วเอาสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เพลงว่าหอมแก้ว

หอมครั้งที่หนึ่งเพราะว่าคิดฮอดหลาย
หอมครั้งที่สองว่าฮักหลาย หอมครั้ง
อ๋อนึกว่าอย่างนี้หอมขั้นที่หนึ่งหอมแม่ หอมเพื่อนแม่ ญาติแม่
ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวก่อน
ก่อนอื่นคุณผู้ชมค่ะต้อนรับน้องลำเพลินวงศกรสู่บันเทิงไทยรัฐก่อน

ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รอบนี้เขาหล่อจัง
สุดสดร้อนสมกับการเป็นโอปป้าปล่อยมาเมื่อวานนี้
แล้ววันนี้มาหาพวกเราเลยที่บันเทิงไทยรัฐ
เป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้ค่ะน้องลำเพลิน
เพลงนี้ก็ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงน่ารักอีกอีกหนึ่งเพลงนะครับในอัลบั้มครับ ค่ะจริง
เป็นเพลงที่แบบฟังสบายๆนะครับ แล้วก็มอบให้กับให้กับคนที่เราแอบชอบ
ค่ะ เขาบอกว่ามอบมอบให้กับคนที่
ชอบแล้วเขาหันมาทางนี้ เมื่อกี้เขาหันมาทางนี้
เขาอาจจะมองข้างหลังไปทางนู้นก็ได้เธอ อ๋อเขามองกล้อง

แต่เนื้อเพลงก็คือน่ารักมากที่มาที่ไปเล่าให้ฟังหน่อยค่ะสำหรับเพลงนี้ อ่า
เพลงนี้ได้มาจากเพลงได้มาจากอาจารย์ตีนิติพลครับแต่ง ให้แล้วผมก็ก็มองว่าเพลงเพลงแบบนี้ผมไม่ค่อยได้ทำ ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยลองลองเอาเพลงแบบนี้มาเฮ็ดดีกว่า เพราะว่าเพลงเพลงที่มันหนักๆหรือว่าเพลงที่มันล็อกๆมันมีเยอะ
แล้วสำหรับผมผมก็เลยว่าเดี๋ยวเอาเพลงแบบนี้มาทำดีกว่า

แล้วคือนอกจากเนื้อหาของเพลงน่ารักมากแล้วท่าเต้นก็น่ารักมากด้วย
เมื่อกี้แอบดูแดนเซอร์เราพยายามจะเต้นตามแล้วแต่ยังเต้นไม่ได้

ได้ครับ แต่ว่าแต่ว่ามันจะเหมือนเดิมไหมแค่นั้นแหละ

นี่เพราะว่าคิดฮอดหลาย หอมครั้งที่สอง คิดฮอดหลาย ฮอดหลาย หอมครั้งที่สอง

มียังไงคะ ยังไงฮะ คือผมก็หอม

เดี๋ยวถ้าหอมได้ทุกคนนี่ทุกคนเนี่ยเปิดหูเลยนะ เปิดหูเปิดแก้มเลยนะ ได้ทุกคนที่อยากให้ผมหอม

คงอัดคลิปโปรโมทให้นะ แล้วทำไมไม่

วิดีโอละเจ้า คือคิวคิวน้องเขา
ไม่ได้ครับ คิวเขาแบบเยอะครับ
ไปต่างคนก็ต่างทำเพลง กัน ค่ะ นี่เขาถ่าย
ตอกโปรโมทเพลงให้นะบอกเขาหน่อยซิว่า

กระบังหมอหาย อ่าเมื่อสักครู่นี้พี่แจ๊ค

เล่นละคร โอ้ก็ น้องเบลว่า

ครับว่า น้องร้องเพลง
เพราะแล้วก็เล่นเล่นละครได้เก่งครับ

เพราะขนาดนี้ถามจริงจิ้นขึ้นไหม
เนี่ย อะไร ที่จริงแล้วมัน เรา
เราก็ ทำงานได้

คุณลำเพลิน เป็นจังไดลำ ยังไง อยู่โรงเรียน
พิ่น บอกความจริงเอ่ย เขาไม่
ไม่มองหน้านะเวลาเขาตอบ
เป็นอย่างเดียวเดี๋ยวเอ่ยสิเอ่ยซอยจีบให้ เอาบ่

พี่ไมค์พี่มาเป็นยังไงบ้างพี่ไมค์นี่ก็ระดับ
ตำนานนะ คือเป็นเกินคำ

ที่ได้เล่นด้วยกัน พี่ไมค์ก็น่ารักครับ ค่ะ
แล้วก็แบบผมจะชอบให้พี่พี่ไมค์

คือได้ได้เจอได้ฟังเสียง

ชอบคนที่เราแบบมองเป็นศิล

ค่ะนอกจากพี่มงพี่ไมค์นะคะ

นักฟุตบอลหนุ่มรอบอกเออไอโตโน่เนี่ยโจอี
ภูวศิษย์นั่นลำเพลินคือทีมนี้เขาคัด
แต่คนหล่อหรือยังไง ลำเพลินแข้งทองเหรอ ขอดูแข้งหน่อยค่ะ เดี๋ยว จะมาขอดูอะไรตรงนี้ ยังไงคะ จังใส โฮมโตกันในจังใสของ

เป็นเป็นคนอีสานนะครับผม เป็นเป็นศิล ค่ะ

นะครับผมแล้วก็ ก็เลยไปทำ

ที่ที่ผมเป็นเป็นศิล

ครับผม อยู่ไปอยู่นำ

เลยสนิทกัน ใช่ครับแล้วเพลงนี้ก็บัง

เหมือนกันครับ ก็เลยก็เลยถ้าฟังดีๆ

อยู่ข้างในเพลง ท่อนท่อนท่อนที่หอม ท่อนไหนอะท่อนที่ร้องว่ายังไงอะ

เป็นเสียงคอรัสครับถ้าไปฟังดีๆจะมีจะมีเสียงโจอี้
ไปตั้งใจฟังแล้ว แล้วก็แล้วก็พินเนี่ยคือ

ว่าร่วมกันแบบจริงจังไหมคะ ของเขาบุญบั้งไฟเดือนหกของเรามีไหม มีมีมีโปรเจกต์
พิเศษครับผม คือเราจะ ค่ะเอออ่า
เล่นพิณด้วยกัน นี่เผยแพร่ นี่

ฝากวงผมด้วยนะครับ

เป็นวงของน้องเขาตั้งวงมานะคะก็จ้าง

ครับผมแล้วก็เพลงนะครับของลำ
เพลินนะครับผมไปชมใน

เด้อขอบคุณหลายๆครับ อ้อนขนาดนี้แล้วจะไม่หอมยังไงวะ
ล่ะ โอ๊ยพ่อแม่เอื้อยถ้าหอมเอื้อยก็คือเหมือนหอมแม่